อยู่ก็เสียหลักหมุนอยู่กลางถนน
แล้วถลายไปฟาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง

แรงขนาดไหนแรงขนาดที่คนขับอะค่ะ

แล้วก็นอนแบบโอ้โหบาดเจ็บสาหัสเลย
ทีนี้พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์เขาก็รีบพยายามจะเข้าไปช่วย

หันไปมองที่ต้นทางโอ้โห
เด็กขวบกว่าติดอยู่ในรถคันสีแดงครับ

นั่นแหละ

แล้วหมุนอีกประมาณสามสี่ตลบก่อนจะหยุดนิ่ง
แต่คนขับกระเด็นออกนอกตัวรถไปแล้วอะค่ะ
โอ้โหชาวบ้านแถวนั้นเขารีบวิ่งมา

ฟาดแรงมากนะแล้วในนั้นยังมีเด็กอยู่อีกเหรอเนี่ย

คือชาวบ้านเดินไปไปดูสักพักนึง
มีคนเดินกลับมาที่รถสีแดงเห็นไหม
เดินกลับมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนี่

นั่นนะคะ ตัวเล็กโอ้ตัวนิดเดียวเอง
อุ้มออกมาจากรถเลยค่ะ
ตำรวจสภแกลงจังหวัดระยองและกู้ภัยก็รีบลงพื้นที่ทันทีหลังได้รับแจ้งเหตุนะคะ
คนเจ็บชื่อนายเอกลักษณ์ค่ะที่ร่างกระเด็นออกมาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ขาหักแขนหักทั้งสองข้างเลยส่วนเด็กที่เห็นในคลิปเนี่ย
น้องอายุขวบแปดเดือนน่าจะเป็นลูกชายแหละ
แต่เคราะห์ดีมากนะคะน้องไม่มีแผลเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีเลยสักแผลเดียวนะคะ
มีรีสอร์ทตั้งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ มีชิ้นส่วนกันชนรถคันที่เกิดอุบัติเหตุติดคาซอกเสาไฟฟ้าอยู่ด้วย
พนักงานรีสอร์ทเล่าบอกว่าตอนเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ชาวบ้านกับพนักงานรีสอร์ทรีบวิ่งออกมาดูเลยเพราะว่าได้ยินเสียงชนแรงมาก
ตอนวิ่งออกมาก็เห็นนายเอกลักษณ์กระเด็นออกมานอกรถ
ก็คิดว่ามาคนเดียวระหว่างรอกู้ภัยมาช่วย
ได้ยินเสียงเด็กร้องดังออกมาจากในรถนะคะ
ก็เลยเดินไปดูกันโอ้โห มีเด็กตัวนิดนึงอะค่ะ
ติดอยู่ใต้คอนโซลฝั่งคนขับ

พออุ้มออกมาก็รีบตรวจสอบดูปรากฏว่า น้องไม่เป็นอะไรเลยนะคะ
ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวเลย
ทั้งทั้งที่รถเนี่ยยับเยินพ่อเองก็เจ็บสาหัสนะคะ
ก็เลยรีบพาน้องเข้าไปดูแลในรีสอร์ท
แล้วก็ให้กู้ภัยมาดูแลพ่อดูสภาพคุณ
โอ้โห แล้วเด็กอยู่ตรงไหน

คุณเห็นสภาพหน้าด้านขวาที่มันฉีกไหม
แรงมากนะฟาดนี่คือโอ้โหเมื่อกี้เต็มแรงเลยดูสิ

ใช่ค่ะแล้วน้องหล่นไปอยู่ใต้คอนโซลฝั่งคนขับ
นอนอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วก็กำลังจะวิ่งไปช่วยกัน
ก็เลยเอ้า ช่วยเด็กก่อนช่วยเด็กก่อนอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ อุ้มเด็กออกมาเด็กร้องไห้
แล้วหนูก็อุ้มแบบตกใจอะเนอะ
ดูน้องเป็นอะไรหรือเปล่าน้องไม่เป็นอะไรเลย

คนนั่งคนขับอะนึกออกปะอยู่ในซอกหล่นไปในซอกแคบๆตรงนั้นเลยอะหนีบเลยอะ
ก็เดี๋ยวต้องรออาการของคนเจ็บที่ดีขึ้นก่อนนะคะ
ถึงจะสามารถพูดคุยสอบปากคำได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
วินาทีที่รถคันนี้จะหมุนกลางถนน
แล้วฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างจังแบบนี้นะคะ